ล่าสุดนะครับสถานการณ์ที่บ้านกกอกนั้นนะครับ
มีรายงานบอกว่าตำรวจนั้นถึงแม้ว่าจะเข้าไปในบ้านลุงพล
แล้วไม่เจอลุงพลไม่เจอป้าแตนแต่ยังไม่ละความพยายามนะครับ
มีรายงานว่าจะปูพรมค้นหาลุงพลในหมู่บ้านกกอกอีกครั้งหนึ่ง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านลุงพล
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือวินาทีที่แม่น้องชมพู่
มารอจ้องตาเขมงดูว่าลุงพลอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เรื่องมันเกิดขึ้นก็คือศาลจังหวัดธนบุรีท่านออกหมายจับ

ในข้อหาขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่

และอีกข้อหาหนึ่งคือขืนใจเจ้าพนักงาน
ให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายครับ ตอนนี้ทีมข่าวของทางไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะเรากระจายอยู่ไปสามจุดจุดแรกก็คือที่ตอนแรกก็หน้าบ้านลุง
นี้ก็โยกไปที่สถานีโรงพักกกกก ตูม กกตูมบ้านคุณพ่อคุณแม่ น้องชมพู่ กกตูม ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือพยายามจะหาทนายตั้ม

เพราะถ้าหากเจอทนายตั้มก็เข้าใจว่าจะเจอ อีกคนนึงด้วย ค่ะ
พยายามโทรเช็คแล้วอะปิดเครื่อง ยังปิดอยู่ เครื่องใช่ไหม

แต่เบอร์ที่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยคือเป็นเบอร์นี้

ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าอย่างที่บอกไว้นะครับว่าคนแรกที่ยืนหนึ่ง
ใจถึงอยู่เคียงข้างลุงพลคนแรกเลย
คือมือปราบสัมภเวษีพี่หมอปลา
หมอปลาคนแรกฮะแล้วหมอปลาเนี่ยใช้ยานวิเศษอะไรหรือเปล่า
ในการดูลุงพลไม่ใช่ใช้ใจมองใจกัน

จากนั้นมาหมอปลากลับบ้านบอกพี่น้ำฟ้าเราหาโฉนดเตรียมไว้เลย

เอาโฉนดนู่นที่ดินล้อมเพชร

เอามารอที่จะประกันตัวลุงพลในวันนู้นแล้ว

นี่คือหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ที่ออกมายืนเคียงข้างลุงพล
แต่จากนั้นมาเส้นทางชีวิตทำให้ต้องเกิดการแยกย้ายไปจากกัน

คือบางคนเนี่ยถึงขั้นแซวเลยนะพี่ต้น
บอกว่าหมอปลาวันนั้นที่ใช้สายตาสัมผัสสายตา

เนี่ยหมอปลาณวันนี้หมอปลาเรด้าพังหรือเปล่า

คนเคยรักกันหมอปลามือปราบสัมภเวษีกับลุงพลนะคะ
เขาเคยทำกับข้าวด้วยกันจำได้ใช่ไหมคะ
ทำกับข้าวกันแล้วก็ป้อนอาหารให้กันและกันค่ะ
ถึงขั้นที่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เลย
ขึ้นป้ายเลยนะคะบอกว่าบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลานะคะ

คือตอนที่ชื่นมื้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมหมอปลาไปที่บ้านลุงพลนะคะ
ไปทำอาหารที่บ้านลุงพลทั้งผัดสตอขนมหวานกล้วยบวชชี
จังหวะที่มีการเขาป้อนอาหารให้กันและกันด้วยนะคะ
ป้อนอาหารให้กับลุงพลกับป้าแตนนี่จังหวะนี้ค่ะ
เดี๋ยวเห็นเลยบรรยากาศโอ้โหมันช่างแตกต่างกับตอนนี้ยิ่งนักนะคะ
ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าคุณผู้ชมคือบ้านของลุงพลเนี่ยชื่นมื้นใช่ไหม
หมอปลารักกับลุงพลรักกับป้าแตน
แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าไปดูอีกมุมหนึ่งอีกบ้านหนึ่งค่ะ
บ้านของแม่น้องชมพู่เนี่ยโอ้โหก็ขึ้นป้ายเลยนะคะแรงเลยอะ
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา
คือตอนแรกเนี่ยตามรายงานข่าวตอนนั้นเนี่ยบอกว่าหมอปลาเนี่ย
เข้าไปเคลียร์ใจกับแม่ของน้องชมพู่
แต่แม่น้องชมพู่คือขึ้นป้ายดักไว้ก่อนเลย
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาแบบนี้นะคะ

แต่ไปดูบรรยากาศวันที่สามคนเขายังมองไปในทางเดียวกันอยู่

หมอปลานี่นะฮะลงมือทำอาหารขนมจีนน้ำยาขนมจีนแกงเขียวหวาน

หมอปลาเนี่ยเน้นใส่ตีนไก่กับเลือดไก่เยอะสื่อความหมายอะไร
น้ำยาสูตรเมืองเพชรชบุรีกับตีนไก่เพราะจะได้รักใคร่เหมือนพี่เหมือนน้อง
เล่นเอาลุงพลตอนนั้น ปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มครับ
คือไม่อยากให้แกเหนื่อยกับเรื่องปัญญาอ่อนเรื่องไร้สาระไอ้เรื่องของจะไม่รู้ไอ้มนุษย์ขี้เหม็นคนไหนอีกนะคือเป็นห่วงทั้ง เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องผมไปแล้วตอนเนี้ยนะ คือเดี๋ยวคนจะหาว่าการเลี้ยงพวกนี้มันมีนัยยะหรือเปล่า
สงสัยอะไรไหมนักข่าวสงสัยอะไรผมไหม ก็สงสัยฮะก็อะน้ำยาเนี่ยหมอปลาพูดไปแล้วให้พูดทวนอีกทีหนึ่งก่อน
น้ำยาก็จะหมายความว่าต่อจากนี้ลุงพลเมื่อคืนลุงพลเป็นคนปั่นน้ำยานะครับ
จะให้รู้ว่าลุงพลต่อจากนี้ไปไม่ได้กระจอกนะมีน้ำยาแล้วนะ
มีน้ำยานะครับคุณจะมารังแก่แบบก่อนไม่ได้นะเขามีน้ำยานะ
รังแกเขามากน้ำยาสาดหน้าเลยนะ
ก็ตีนไก่มันหมายความว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมันมีคนละสองตีน
แถวนี้ที่มันมีหลายตีนเพราะนึกว่ากำลังใจไงครับ
ที่คนมาให้ลุงพลก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นตีนใช่ไหม
ปกติเนี่ยตีนไก่เนี่ยอย่าไปคิดเยอะแต่แต่ถ้าความหมายผมว่า
เมื่อก่อนมีแค่คนละสองตีนไง วันนี้ลุงพลเนี่ย
คนให้กำลังใจคนหวังดีกับลุงพลเนี่ย
พูดง่ายมาหลายปีนะครับ ซึ่งใครจะมาทำร้ายลุงพลง่ายๆมันไป
เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะลุงพลมีหลายตีนอะทีเนี้ยไม่ได้มีสองตีนเลยนะ
ก็ต้อง ไม่โกรธหมอปลานะนั่น คือช่วงนั้น ดู ละครอ่า
รู้สึกอย่างนี้คิดอย่างนี้สัมผัสได้แบบนี้
ใช่คนไทยจำนวนหนึ่งก็รู้สึกแบบนี้นะ
แต่ที่สุดแล้วเส้นทางมิตรภาพ มันก็ไม่ได้อยู่ยืนยั้งยืนยงตลอดไป ฮะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับพี่อุ๊บเพิ่งจะให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์
บอกว่า พี่อุ๊บเชื่อ ว่าตำรวจหาหลักฐานได้แน่นแล้ว ไม่ใช่แพะอืม
แล้วก็บอกว่าฝากไปถึงลุงพลด้วยว่าขอให้เชื่อในกฎแห่งกรรม มอบตัวดีกว่าครับ
พี่อุ๊บเนี่ยเหมือนจะโดนโดนเหยียดโดนบูลลี่มา
อุ๊บก็เลยต้องถอนตัวและถอยห่างจากทางลุงพล
ในการไปติดกล้องวงจรปิดที่บ้านของลุงพลให้ในช่วงแรก
คือก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครในตอนนั้นนะติดกล้องวงจรปิดให้
ไปไปมามาถัดจากนั้นไม่นานเนี่ย
ลุงพลไปเจอเครื่องดักจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แปลง่ายคือหากใครสนทนาหากใครพูดจา
ในรถของลุงพลซึ่งก็เป็นรถของลุงพล
ก็จะรับรู้ด้วยลุงพลก็เลยโบ้ยมาเลยว่า
คนที่ทำเรื่องนี้นี่ไงคนนี้แหละ
พอพาดมาที่หมอปลาหมอปลาก็บอกเอาแล้วว่า
ถ้าอย่างนี้เราก็อยู่ต่อกันไปไม่ได้แล้ว
จากนั้นมาความสัมพันธ์ลุงพลก็เริ่มถอยจาก
จาก หมอปลาก็เริ่มถอยจากจากลุงพลเช่นเดียวกันกับพี่อุ๊บ
ก็เริ่มถอยห่างออกมาจากลุงพลเหมือนกัน
แต่ว่าตอนที่หมอปลาก่อนจะออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรง
และหลังจากที่หมอปลาทราบเรื่องของหมายจับลุงพล
หมอปลามีทัศนะด้วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะฮะเชิญฟังฮะ ค่ะ แต่ผลที่จริงแล้ว มันไม่ได้เป็น เห็นลุงพล แกเหนื่อยมานานแล้ว ทีเนี้ยหลายคนบอกว่าเอ้ยหมอปลากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
เห็นไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ ผมอยากจะบอกว่า ผมถุยทิ้งไปนานแล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว นะ แล้วผมก็บอกตรงนี้เลยว่า ตอนที่ผมออกมาน่ะนะกระแสของบุคคลคนนั้นน่ะ
เขายังฟีเวอร์อยู่นะ แต่เราเลือกที่จะถุยทิ้งไป
ถามว่าเพราะอะไรก็มีเรื่องหลายอย่าง
แล้วถามว่าวันนี้ ถ้ามันมีหมายจับกับบุคคลคนนั้นจริงอะ
ผมจะต้องไปช่วยไหมผมก็บอกไว้วันนั้นแล้วว่า
เราไม่ขอยุ่งไม่ขอข้องเกี่ยวกับคนคนนั้น
เพราะเราถุยน้ำลายตรงนั้นทิ้งไป
เราไม่ได้กลืนน้ำลายตัวเอง
ถอนตัวนะฮะถอนตัวตั้งแต่ตอนนั้น

ไม่อยากยุ่งแล้วเพราะว่า ถุยทิ้งถุยน้ำลาย

ประเด็นที่หมอปลาพูดบอกว่าถ้ามีหมายจับไม่ต้องท่าแล้วนะคะ
เพราะเมื่อคืนหมายจับออกเรียบร้อยแล้ว
ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะมีโอกาสได้พูดคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะว่า
หนึ่งรู้สึกอย่างไรบ้างที่คนที่ถูกออกหมายจับคือลุงพล

หมอปลาเชื่อลึกว่า ลุงพลแกไม่ยอมรับ
คุณผู้ชมดูช่วงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
หมอปลาลึกแล้วเนี่ย คิดว่ามีคนอื่นอีกไหมหรือว่าลุงพลคนเดียว
ผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่เขาคนเดียว
ก็ต้องดูกันไปว่าเขาเคยบอกว่าถ้าหวยออกที่เขา
เขาจะแฉให้หมดก็ต้องคอยดูไงพี่
ค่ะ แต่แต่แต่พี่ผมก็ยังเชื่อว่า เขาก็จะไม่ยอมรับ
ปฏิเสธข้อหาประมาณอย่างนั้นอันนี้เป็นสิทธิ์นะแต่เขาเป็นสิทธิ์ผู้ต้องหานะ ถ้าเขาอืม
เขาปฏิเสธอยู่แล้วแม้กระทั่งการทำร้ายนักของนักข่าว
มันชัดเจนเขาก็ยังปฏิเสธ
ก็คงจะฝากอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะไม่ได้ไปยุ่งกันตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วครับ
เป็นภาพที่เขาไม่มีใครแม้แต่คนเดียว
พอมาถึงระยะเวลาหนึ่ง
มันก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง
อย่างอาทิเช่นเราไปติดกล้องให้เขาเขากลับว่าเราไปดักฟังเสียงเขา
แล้วเขาเจออุปกรณ์เครื่องดักฟังในรถเขาก็คิดว่ามันเป็นของผมทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ของผม
แล้วผมก็เคยถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าคนเรามันไม่ทำผิดอะไรทำไมมันต้องระแวงคนใกล้ตัวกันด้วย
และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งวันที่เมียผมเสียใจน่ะเราได้นัดจากคนทั้งสองคนเพื่อไปเจอเขา
ซึ่งคนสองคนนี้ ก็เป็นพยานที่เห็นเขา ซึ่งบุคคลอีกคนหนึ่งบอกว่า
บอกเมียผมว่าเขาไม่กล้ามาเจอผมบอกและมันก็เป็นไปตามนั้นจริงเขาไม่กล้ามาเจอเมียผม
จากสูงสุดคืนสู่สามัญ